คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่คนโสดบ้างดีกว่า
จะบอกว่าโสดสนิทก็ไม่รู้ยังไงดี
เพราะว่าเขาก็ยังคุยกับหวานใจก้อยอรัชพรกันอยู่
ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยในพี่ในน้องกันอยู่แบบนั้นนะ
คุณผู้ชมแป๊บเวลาผ่านไปร้องไห้กันมาปาดน้ำตาสองเดือนแล้วนะฮะ
เมื่อวานนี้ค่ะนิกกี้เพิ่งมีโอกาสให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเลย
นิกกี้เองเคลียร์ชัดนะคะว่ารักครั้งนี้กับก้อยจบกันด้วยดี
แล้วตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังพูดคุยกันเรื่องน้องหมาไนล่าเขาเลี้ยงด้วยกันไง
เลี้ยงกันมาแล้วก็แบบรักหมามากทั้งคู่เลยนะ
ส่วนเรื่องลุ้นรีเทิร์นเนี่ยก้อยก็บอกว่าทั้งกับก้อยนะฮะ

มันยังสดเพิ่งสองเดือนเลยไม่พร้อมหรอกที่จะมีรักครั้งใหม่เพราะ
นิกกี้ยังรักก้อยมากอยู่นะฮะ
ส่วนเรื่องที่โดนแซวว่าเป็นช่วงที่คนรอบตัวเนี่ยพร้อมใจกันโสด
หันซ้ายก็โสดหันขวาก็โสดเพื่อนรักอย่างแจ๊คแฟนฉันก็โสด
กี้ก็เลยหลุดภารกิจหนุ่มโสดมาให้ได้ฟังกันด้วย
จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ

เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าอยากคุยกับใครอะไรอย่างนี้ครับ
วันหนึ่งเขาอยากกลับมาแล้วก็ผมอยากกลับไปคบกับเขาอะไรอย่างนี้

ก็น่าจะไปเที่ยวแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรกันอย่างนี้มั้งครับ

เที่ยวแบบไปดูร้านราเมงครับไปดูร้านราเมงครับ

พูดจริง เล่น เล่น ฮะ ขาวจู้ เออ ราเมน ขาว ไหม

เขาไปกับพี่ใหญ่ของแก๊งคุณเบียร์บายก
ไปดูธุรกิจอะไรอย่างนี้ด้วยกันแหละเนาะ

เจอนุ่มหล่อมาริโอมาวเลอร์คนนี้
โสดนะจ๊ะจะรวมแก๊งกับนิกกี้ไม่ได้นะ

เรื่องว่าจะสละโสดเมื่อไหร่
อันนี้ไม่โสดแต่โดนถามเรื่องสละโสดเมื่อไหร่

ตอนนี้ไม่รีบขอทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนนะจ๊ะ
แต่ว่าเอาจริงก็ไม่ปฏิเสธนะว่าลุคเจ้าสาวของจันจิ
สวยมากจริงนะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่โอ้ขอฝากผ่านสื่อถึงวีรกรรมของแจ็คแฟนฉัน
ไปถึงปุ๊บได้ร้องหนึ่งคำหนึ่งคำค่าน้ำมันก็ไม่ได้เออแต่โอ้ก็ยอมเป็นเพราะอะไรไปฟังโอ้หน่อยจ้ะ
ผมก็นึกว่ามันเป็นแบบว่าการการร้อง เออบอกเออเขาก็พอเขาพอปุ๊บพอผมจะร้องบอก บอกแค่แล้วพอผมแค่พูดเขาก็บอกว่าเออได้ละ
ใช่ ฮะ ไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ครับให้มาฟรีแล้วก็ไม่ให้ร้องนะแล้วก็ให้พูดแล้วก็แล้วก็กลับบ้านเลย ไม่ให้ด้วย
แต่ขอเขาเพราะว่าเขาเพลงเขาก็เป็นร้อยล้านไงผมก็เลยต้องขอพื้นที่เขาในการแจ้งเกิดด้านเพลงด้วยไง เขาเพราะอยู่ นะ ฟังอยู่ ค่า น้ำมันก็ไม่ได้เฮ้ยเผลอๆโดน หลอกซื้อของเล่นอีก เออตั้งแต่ อ่านข่าวมา ทำไม ทำไมแจ็คแฟนฉันเนี่ยชอบหลอกมาริโอมาริโอเนี่ยชอบตกเป็นเหยื่อแจ็ค แฟนฉัน โดเขา ชอบแซว กัน อืม เออ อืม ค่ะ จริงๆเอาจริงๆคู่นี้เขาทันกันแหละแต่ว่าด้วยความรัก เพื่อนโอ้ ยน่า เอ็นดูมาริโอโอ้ยรถก็เป็นปู่เก่าแล้วกว่าจะขับไปถึงอีก ใช่ เอ็นดู มาก อืม